คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราลงไปสำรวจความเคลื่อนไหวของผู้ส่งออกรายย่อยพบว่ายอดการ
ส่งออกปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่
ผลงานจิตรกรรมไทยโบราณที่วาดลวดลายลงบนไม้สัก
เป็นงานศิลปะที่ทำยอดสั่งซื้อจากลูกค้าต่างชาติอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าจากฝั่งสหรัฐอเมริกาและยุโรป
ด้วยรูปแบบของสินค้าที่ต้องใช้ความชำนาญ
ผนวกกับมีคู่แข่งไม่มาก
จะนิ่งกับเพิ่มขึ้นอาจจะลดลงเนี่ยไม่ลด
ในความหมายของที่ร้านผมนะครับในในงานภาพรวมของงานพวกนี้
จะอยู่กับที่แล้วก็จะบวกเพิ่มขึ้นไป
ในเชิงงานในความเป็นตัวตนของงาน
ถ้าเกิดมีความชัดเจน มีความเป็นตัวตนที่เราที่เรามีความเป็นตัวตนของเราจริงๆเนี่ย
ลูกค้ายังมีความต้องการงานพวกนี้อยู่ ด้วยส่วนหนึ่งเป็นหลักสำคัญนะครับ
เช่นเดียวกับผู้ผลิตที่นำสมุนไพรไทยแปรรูป

กล่าวว่ายอดส่งออกเพิ่มขึ้นถึงร้อยละห้าสิบ
เพราะตลาดต่างประเทศมีความต้องการผลิตภัณฑ์
ที่ทำจากธรรมชาติสูง โดยเฉพาะภูมิภาคเอเชีย
ตอนนี้การส่งออกนะคะเริ่มเพิ่มมากขึ้น
จากปีนี้จากปีที่แล้วอย่างนี้ค่ะ
มีการขยับตัวขึ้นมากขึ้นมี
ตั้งแต่เปิดอาเซียนก็คือมีต่างชาติมาสนใจ
ในผลิตภัณฑ์ของของบริษัทมากขึ้นเช่นแนวสมุนไพรอย่างนี้ค่ะ
แถบอาเซียนก็ก็ใช่หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แตกต่างจากผู้ผลิตสินค้าจากกระดาษสา
ที่มียอดสั่งซื้อลดลงไปเกือบร้อยละห้าสิบ
ผมให้ยอดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันครับ สามสิบถึง
ที่ลดลงนะครับที่ชัดเจนมากเลย
เพราะปกติแล้วถ้ายอดขายไตรมาสแรกสามเดือนแรกของผมเนี่ย
มันตั้งแต่เดือนสมมติว่าเป็นเมืองมกราถึงถึงเดือนมีนา

ปีนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า ยอดขายแต่ละเดือน
ลดไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ด้านประธานผู้ส่งสินค้าทางเรือกล่าวว่า
ยังไม่เห็นสัญญาณการฟื้นตัวของตลาดส่งออก
ทั้งสหรัฐ ยุโรป จีน และญี่ปุ่น
หากจะมีตลาดส่งออกที่ฟื้นตัว
แม้รัฐบาลจะระบุว่ายอดส่งออกปรับตัวดีขึ้นก็ตาม
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน